วันนี้สภาเปิดนะฮะวันแรกของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
สมัยสุดท้ายของสภาชุดนี้ เดี๋ยว
ยี่สิบสี่มีนาคมปีหน้านี่หมดวาระสภาสี่ปีแล้ว
แล้วโอ้โหวันนี้วันแรกนี่เข้มข้นเลยนะฮะ
มันมีร่างกฎหมายอยู่สองฉบับนะครับที่กำลังมีปัญหากันอยู่
ฐบาลในพักร่วมด้วยกันเองก็แล้วแต่นะฮะคือร่างพรบกัญชากัญชง
กับร่างพรบสุราก้าวหน้าเอาทางสุราก้าวหน้าก่อนนะฮะ
ร่างพรบสุราก้าวหน้าเนี่ยเสนอโดยพรรค ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ในส่วนของคอรมอเมื่อวานนี้คอรมอนะครับ
เพิ่งมีมติแก้ไขกฎกระทรวงนะฮะเป็นกฎกระทรวงนะแก้ไขเพื่ออนุญาตให้ชาวบ้าน
สามารถยื่นขอผลิตสุราพื้นบ้านที่ไม่ใช่เพื่อการค้าได้
แล้วก็ยกเลิกทุนจดทะเบียนและกำลังการผลิตให้กับโรงเบียร์ขนาดเล็ก
แต่ยังต้องใช้เครื่องจักรอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานตามที่กรมสรรพสามิตเขากำหนดเอาไว้
ส่วนสุรากลั่นกับสุราแช่ขนาดเล็กให้ใช้หลักเกณฑ์เดิม
ทีนี้ของรัฐบาลเนี่ยเขาไปแก้กฎกระทรวงแต่ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเสนอเป็นร่างกฎหมายนะฮะ
เป็นร่างพระราชบัญญัติเลยวันนี้มีกระแสข่าวตั้งแต่แรก
ว่าสอสอทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะคว่ำร่างกฎหมายฉบับนี้ของพรรคก้าวไกล
โดยการประชุมสภาวันนี้ก็ถือว่าเข้มข้นแล้วครับ
ฝ่ายที่สนับสนุนให้ผ่านกฎหมายบอกว่า รัฐบาลนี้ไม่จริงใจที่จะปลดล็อก
ถ้าตั้งใจจริงเนี่ยทำไมไม่ส่งร่างกฎหมายเข้ามาแบบเป็นพรบไปเลย
แล้วมาประกบกันกับร่างของทางพักฝ่ายค้านคือพักเก้าไกลไปเลย
แล้วก็มาดีเบตกันมาอภิปรายกันในสภา
อยู่ดีพอกฎหมายจะเข้าวันนี้เมื่อวานไปแก้กฎกระทรวงตัดหน้า
ที่สำคัญ กฎกระทรวง ที่แก้ เนี่ย ผู้ประกอบการ รายเล็ก เขาต้องเสียภาษี เท่ากับ ผู้ประกอบการรายใหญ่ ทำให้ โอกาสในการ แข่งขัน มันก็ยัง เป็นไปได้ น้อยอยู่ ตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบห้า ปีที่ สี่ครั้งที่ ห้า สมัย สามัญประจำปี ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันพุธที่ แปด มิถุนายน
ถ้า สำหรับผู้ประกอบการระดับนี้นะครับที่เป็นแบบคนไทยที่ไปในระดับโลก
แบรนด์ไทยที่เป็นระดับโลกเนี่ยใช้กฎกระทรวงคุม
เขาไม่ได้รับการปลดล็อกเลยครับ กฎกระทรวงคือการเปลี่ยนล็อก
จากล็อกเก่าไปเป็นล็อกใหม่ มาตราสามที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้
คือการปลดล็อกโดยแท้จริง ถ้าเกิดคุณทำยีนหรือคุณทำรัมจากน้ำอ้อย
ที่อยู่ในภาคอีสาน สามหมื่นลิตรต่อวันเหมือนเดิม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่มีการปลดล็อกด้วย
เพราะว่าปีศาจพวกนี้มันอยู่ในรายละเอียด อภิปรายเสร็จก็ต้องลงมติแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันนี้นะครับ
ที่ลงมติเห็นชอบร่างพรบสุราก้าวหน้าไปครบเจ็ดมาตราเนี่ย
ก็ต้องลงมติในวาระสามก็คือทั้งฉบับ จะรับหรือไม่รับ ค่ะ
ต้องลงกันสองรอบนะฮะ รอบแรกเนี่ยอันนี้คือ
ลงมติผ่านบัตรเสียบก่อนนะครับมีรับร่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามไม่รับ
งดออกเสียงสิบเอ็ดไม่ลงคะแนนสี่เสียงเท่ากับว่าตกนะฮะ
แต่ทางสอสอพักก้าวไกลที่เป็นคนเสนอร่างพรบเนี่ย
คุณนัทธวุฒิบัวปฐุมเลยบอกขอให้ลงมติใหม่
แต่คราวนี้ขอเป็นการขานชื่อเลย อืม
ปรากฏว่ารอบสอง เสียงไม่เห็นชอบ ก็คือไม่รับร่างก็ยังมากกว่านะฮะ ค่ะ
นี่มากกว่าสองเสียงนะครับงดออกเสียงสิบห้าเสียงเท่ากับว่าถูกตีตกไปนะฮะ
คือทางสสประชาธิปัตย์ที่เป็นพักรัฐบาลนี่ส่วนใหญ่มาโหวต
คือรับร่างนะฮะให้ร่างผ่านนะครับแต่เสียงก็ยังไม่พอนะครับ
คุณเท่าพิภพลิ้มจิตกรนะฮะสสพักก้าวไกลผู้เสนอร่างพรบฉบับนี้นะครับ
พรบสุราก้าวหน้า บอกว่าก็ถือว่าทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว
จากนี้ไปจะเดินหน้าชูนโยบายสุราเสรีต่อไป นะ
คือรัฐบาลเขาทำให้เห็นแล้วว่าเขาแก้กฎกระทรวงก็ได้ เดี๋ยวไปผลักดันทางนั้นก็ได้
จากนั้นก็ไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มผู้สนับสนุนสุราประชาชน หน้าอาคารรัฐสภานะฮะ
คุณเท่าพิภพก็ร้องไห้เลยบอกขอโทษจริงที่ผลักดันให้เป็นกฎหมายไม่ได้
ก็ไปเคลื่อนไหวทางกฎกระทรวงที่รัฐบาลเขาแก้บางส่วนไปก่อนก็แล้วกัน
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือร่างพรบกัญชากัญชง อย่างที่ทราบนะครับคือปลดออกจากบัญชียาเสพติดไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ใช้เรื่องกฎระเบียบต่างของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการควบคุม
เรื่องการใช้กัญชาการสูบกัญชา แต่ร่างกฎหมายจะออกมาควบคุมเนี่ย
ต้องเป็นร่างพรบที่ทางพักภูมิใจไทยเขาเสนอเข้าสภาไป
แต่วันนี้ฮะนี่ฮะคุณสาธิตวงหนองเตยครับสสจัง

โดยการบรรจุกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง
คือวันนี้ประชุมเรื่องร่างพรบสุราก้าวหน้ากันก็ใช้เวลาเยอะ

ร่างพรบกัญชากัญชงที่อยู่ในวาระก็เลยพิจารณากันไม่ทันต้องเลื่อนไปวันพุธหน้านะฮะ
แต่พอประชาธิปัตย์เขาแถลงแบบนี้นะ

นี่ คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย รองนายรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ออกมาแถลงเลย บอกนี่เห็นไหมมีคนมาสนับสนุนนะ
คุณอนุทินตอบกลับแบบเข้มข้นมากจริงค่ะวันนี้
อย่าว่าแต่มีคนแบบคัดค้านเลยนี่คนสนับสนุนเขาก็มี

ให้โหวตสนับสนุนร่างพรบกัญชากัญชงของพักภูมิใจไทยนะ
ที่ประชุมคอรมอประชุมกันรัฐมนตรีของทุกพัก

ก็รับทราบมติของวิบรัฐบาลดีเนี่ย ค่ะ
แล้วพักประชาธิปัตย์จะมาบิดเบือนไม่สนใจมติของวิปรัฐบาลได้ยังไง

เหมือนแถลงแบบไม่ทำการบ้านหรือเปล่าคุณอนุทินพูดประมาณเนี้ย
แล้วจะประชุมวิบรัฐบาลไปทำไมประชุมกันแล้วก็ไม่ทำตามมติ

ไม่มีทางที่กัญชาเนี่ยจะกลับไปเป็นยาเสพติดประเภทห้าได้เหมือนเดิม
เพราะเราเดินมาขนาดนี้แล้วคุณอนุทินบอก

ไม่กลัวหรอกครับได้มาแล้วครับนะครับ

โอ้โหนี่วาระสุดท้าย